เทคโนโลยีที่ทันสมัยก็ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือในการแข่งขัน และก็การตัดสินกีฬาในปัจจุบันนะครับ
ผู้ตัดสินทีมกีฬาหรือว่านักกีฬาสามารถไปขอดูภาพช้า ภาพถ่ายย้อนหลังเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีความผิดพลาดเกิดขึ้น
โดยเฉพาะในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ซึ่งสำหรับนักกีฬาบางคนบางประเภท นี่อาจจะเป็นโอกาสเดียวในชีวิตนะครับ
แล้วก็คงไม่อยากจะให้เกิดความผิดพลาดในการตัดสิน
ซึ่งศูนย์เทคโนโลยีก็จะเป็นผู้รับผิดชอบหน้าที่ที่สำคัญอันนี้ แล้วก็ต้องทำงานอย่างหนักนะครับ
เพื่อเผยแพร่ข้อมูลการแข่งขัน
และก็ความปลอดภัยต่างตลอด
การแข่งขันโอลิมปิกในครั้งนี้ครับ
กำลังถูกใช้เป็นสถานที่ทดสอบระบบเทคโนโลยี
ที่จะใช้ตัดสินหรือประกอบการตัดสินกีฬาประเภทต่าง
หรือแม้แต่เทคโนโลยีแสง ระบบเสียง
เทคโนโลยีด้านความปลอดภัย
และเทคโนโลยีสำหรับการเข้าออกศูนย์กีฬา

ต่างมาร่วมทดสอบเทคโนโลยีต่างๆ
เพื่อให้แน่ใจว่าผลการแข่งขัน
จะถูกส่งไปถึงปลายทางอย่างปลอดภัย
ทั้งตรงสถานที่จัดการแข่งขัน
ไซต์หลักของโอลิมปิกและสื่อต่างๆ
ระบบเหล่านี้ยังสามารถช่วยคลี่คลายข้อขัดแย้งระหว่างผู้ตัดสินและกรรมการ
ซึ่งหมายความว่าผลการตัดสินจะถูกต้องแม่นยำ
โดยผู้จัดการฝ่ายเทคโนโลยีได้ยกตัวอย่างการแข่งขันมวยปล้ำ
จะมีการบันทึกวีดีโอระหว่างการแข่งขันไว้
หากเกิดข้อโต้เถียงเรื่องการให้คะแนน
ก็จะสามารถนำมาเปิดดูเทปย้อนหลังได้
โดยจะมีการเก็บรักษาวิดีโอไว้สำหรับการอ้างอิงในภายหลังด้วย
ขณะที่ผลคะแนนของการแข่งขันแต่ละรายการ
จะถูกส่งผ่านระบบเคเบิลไฟเบอร์ออปติก
ซึ่งเป็นศูนย์รวบรวมข้อมูลข่าวสาร
ผลคะแนน และปฏิบัติการเครือข่ายข้อมูลต่างๆ
ตั้งอยู่ใจกลางนครริโอเดอร์จาเนโร
มีเจ้าหน้าที่ประมาณ แปดสิบ คนทำงานที่นี่
ในช่วงที่มีการทดสอบระบบเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
แต่ช่วงโอลิมปิกจะมีเจ้าหน้าที่อยู่ประมาณ ห้าร้อย คน
ด้านผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการเทคนิคเปิดเผยว่า
นอกเหนือจากฝ่ายข้อมูลต่างๆแล้ว
ที่จะดูแลด้านความปลอดภัยตลอดเกมการแข่งขัน
เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างจะปลอดภัย
เนื่องจากช่วงโอลิมปิกอาจจะมีการโจมตีทางไซเบอร์เข้ามา
ซึ่งทางทีมงานของเขาจะดูแลเฝ้าระวังในส่วนนี้ด้วย
เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีการโจมตีระบบ
เพื่อให้ทุกอย่างเรียบร้อยและปลอดภัย
เทคโนโลยีแบบนี้จะมีการตั้งขึ้น
ในทุกครั้งที่มีการแข่งขันโอลิมปิก
สำหรับทั้งระบบจัดการอาสาสมัคร
ทีมงานเจ้าหน้าที่ สตาฟและการเดินระบบการแข่งขันทุกอย่าง
เทคโนโลยีแห่งนี้ยังทำหน้าที่ส่งข้อมูลให้กับสื่อมวลชนด้วย

ซึ่งต้องแน่ใจว่าสถิติตัวเลขและข้อมูลต่างๆนั้นง่ายต่อการใช้งาน
ผู้จัดการศูนย์แห่งนี้เปิดเผยว่า
สมัยก่อนนานกว่าที่คนจะทราบผลการแข่งขัน
ก็ต่อเมื่อพวกเขาได้อ่านหนังสือพิมพ์ในเช้าวันรุ่งขึ้น
หรือไม่ก็ดูโทรทัศน์หรือฟังจากวิทยุ
แต่ว่าในปัจจุบันนี้ทุกคนสามารถเข้าเว็บไซต์
เพื่อตรวจสอบผลคะแนนได้ภายในไม่กี่วินาที
หรือแม้แต่ดูประวัติของนักกีฬาได้อย่างละเอียดก็ยังสามารถทำได้
ในขณะที่การแข่งขันมีแรงกดดันสูง
ก็เช่นเดียวกันกับเรื่องของเทคโนโลยี
ที่ต้องมีความแม่นยำ รวดเร็ว
ผู้คนที่อยู่เบื้องหลังสิ่งเหล่านี้
ทุกฝ่ายต่างต้องมีความพยายามอย่างหนัก
ไม่แพ้นักกีฬาในสนาม
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน